เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่คุ้มบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาขี่จักรยานที่นี่แล้ว
ต้องอยากจะแนะนำเลยว่าให้ลองพักค้างคืนที่นี่สักหนึ่งคืนค่ะ
เพื่อจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์กับที่พักกลางป่าบางกอกทรีเฮาส์ค่ะ
บางกอกทรีเฮาส์ที่พักสุดเก๋ซึ่งถูกสร้างขึ้นกลางป่าที่เต็มไปด้วยต้นจาก
โรงแรมแห่งนี้นอกจากจะมีเอกลักษณ์ของการก่อสร้างแล้ว
เรื่องคอนเซ็ปต์ของที่นี่ก็ดีไม่แพ้กัน เพราะเขาเน้นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย

สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่บางกอกผีเฮานะคะ
นี่คือคุณฝนนะคะผู้จัดการบางกอกทรีเฮาส์
คุณฝนค่ะที่พักแห่งนี้อยู่กลางป่าเลยเหรอคะ
ก็เหมือนกลางพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นปอดกรุงเทพดีกว่าค่ะ
เพราะว่าบริเวณเนี้ยยังมีต้นไม้แล้วก็มีธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของน้ำสมุนไพรเนี่ยคือเขาจะมีสีตามธรรมชาติของแต่ละประเภทนะคะ
อย่างเช่นกระเจี๊ยบก็จะเป็นสีแดงตัวมะตูมก็จะเป็นสีส้มค่ะ
อันชันปกติจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่มะนาวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
แล้วก็ตรงนี้คือสีเหลืองนี่คือเป็นเก๊กฮวยค่ะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีสีตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องใส่สีเลย
อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ ก็จะมีกลิ่นของดอกเก๊กฮวย แล้วก็มีความหวานหวานสดชื่นมาก
ด้วยความที่เราตั้งที่พื้นที่สีเขียวเนี่ย ค่ะ เราก็เลยอยากทำให้เป็นที่พักแนวที่เรากลมกลืนกับธรรมชาติ ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ได้พักผ่อนไปในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ดีไซน์โดยเราจะเลือกใช้วัสดุธรรมชาติค่อนข้างเยอะ ค่ะ
ตั้งทิศทางลมให้แบบรับลมธรรมชาติแล้วก็ออกแบบเพื่อลดความร้อนในตัวอาคาร
แล้วในนี้มีโซนอะไรบ้างคะสำหรับที่พัก
โซนของที่พักนะคะคือที่นี่จะมีโซนด้านหน้าเป็นล็อบบี้แล้วก็ร้านอาหารนะ คะ ค่ะ
แล้วก็โซนที่เรากำลังจะเข้าไปก็คือ โซนของที่พักค่ะ อ่า
ที่นี่สังเกตว่าเข้ามายิ่งลึกต้นไม้ยิ่งคลึ้มนะคะ
ใช่ค่ะ คือตอนที่เราสร้างที่เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ
ใช้วิธีการสร้างหลบแล้วก็บางห้องเนี่ย มีต้นไม้ที่ขึ้นมากับพื้น ค่ะ
ก็คือเราสร้างเป็นผนังแล้วก็สร้างเป็นพื้นที่แบบหลบต้นไม้แทนที่เราจะตัด
ก็คือไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเดิม
การออกแบบที่นี่คำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก
คือพยายามตัดต้นไม้ในบริเวณที่ก่อสร้างให้น้อยที่สุด
และเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
ซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาในโซนที่พักจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในป่าเลยทีเดียวค่ะ
รวมถึงอากาศบริเวณนี้ก็จะเย็นสบาย
ที่นี่มีที่พักทั้งหมดกี่ห้องคะ

สิบห้องก็จะมีห้องเป็นสองท่านสามท่านแล้วก็สี่ท่านนะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามา เป็นพักส่วนตัวพักกับเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนมา ค่ะ อ๋อแล้ว
คือจะเป็นคู่รักเป็นครอบครัวเป็นแก๊งเพื่อนก็คือรองรับตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้ หมดทุกรูปแบบเลยใช่ไหมคะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดไม้ใหม่มาก็คือเป็นไม้ที่เราเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะก่อนเข้าห้องคืออันนี้คือมีก้อนหินวางอยู่หน้าห้องคืออะไรอะคะคุณฝนใช่ค่ะ
ก็คือเอ่อเมื่อก่อนนะคะ คือตอนที่ใหม่ๆเราก็จะห้องหนึ่งจะมีหินอยู่หน้าห้องหนึ่งก้อน ค่ะ
ห้องสองจะมีสองก้อน ห้องที่เราอยู่เนี่ยค่ะ ห้อง ที่เจ็ด ก็จะมี เจ็ด ก้อน ห้องเจ็ดก็ จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้อนคือเป็นวิธีสังเกตว่าเราเดินมาถูกห้องตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเหมือน เป็นระบบสัญลักษณ์ที่ค่อน ข้างคลาสสิก ค่ะ น่ารักมากค่ะ คลาสสิกเราก็น่ารักมากด้วยนะคะ เราเดินมาไม่ผิดห้องน้ำเราจะเข้าห้องเบอร์เจ็ดกันนะคะเดี๋ยว เข้าไปดู กันว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้าง ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาห้องผีเสื้อกันนะคะ ของเรา จะเป็น ธีมแมลงมีเป็น ผึ้งผีเสื้อหิ่งห้อยแล้วก็มด มีชื่อห้องด้วย อ๋อ
ห้องนี้สามารถนอนได้กี่คนคะ ห้องนี้เป็นห้องเอ่อสำหรับสองท่านนะคะ ก็จะได้ทั้งหลังเลย ตอนนี้เราอยู่ส่วนชั้นล่างจะเป็นห้องน้ำ shower room นะคะแล้วชั้นสองจะเป็นห้องนอน ชั้นสามจะเป็นดาดฟ้าส่วนตัวค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shower room ถ้าเปิดไปก็จะเป็นธรรมชาตินิดนึง ใช่ใช่ ค่ะ อ๋อเราก็จะเห็นต้นไม้ เลย ต้นไม้นี่ คือต้นไม้จริงๆที่มีอยู่ที่ที่นี่อยู่แล้ว ไม่ได้ มีการแบบว่าจัดแจงหรือปลูกใหม่หรือตัดใหม่เลยของเดิม ทั้งหมดอย่างที่บอกไปนะคะแล้ววัสดุในห้องก็จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นเหมือนไม้ไผ่ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ คือเป็น ของเดิมเลยค่ะ ใช่ค่ะ ชั้นสองจะ เป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันได้ ไปดู
ว่าที่นี่จะมีการตกแต่งเป็นกระจกนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มองเห็นธรรมชาติจากภายในห้องออกไปสู่ข้างนอก ให้เรารู้สึกว่าเรากลมกลืนอยู่กับธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองค่ะ
สามารถมาชมวิวบนดาดฟ้าได้ตลอดเวลาที่เราพักอยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่
ช่วงไหนนะคะที่อากาศจะแบบสดชื่นมาก

ถ้าแบบประมาณอาจจะหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า

มารับออกซิเจนกันหน่อยนะคะ
ซึ่งการมานอนกลางพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้แบบนี้
สิ่งหนึ่งที่ได้กลับไปแน่ๆก็คือเราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้แบบเต็มปอดเลยทีเดียว
นั่นก็คือคาเฟ่เก๋ๆริมน้ำที่มีอาหารและเครื่องดื่มดีไซน์เท่ๆให้เราได้หม่ำกันด้วยล่ะค่ะ
แล้วมีเมนูเด็ดอะไรของทางร้านบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
ดีคะอันนี้เหรออันนี้ดูหน้าตา ไม่ค่อยคุ้นอันนี้จะ เป็นจะเป็นม้าห่อตำรับคุณย่านะคะ ม้าห่อเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาหารว่างไหมคะ
อันนี้จะเป็นสลัด แตงโม อันนี้ที่ใช้เป็นแตงโม เพราะว่าแตงโมเนี่ยทานแล้วจะให้ความรู้สึกสดชื่น ก็คืออันื เนี้ยจะ โอ้ อม

เป็นเอ่อหมูสับคลุก กับเนื้อปลาเค็มนะคะทานกับเอ่อเป็นหอมเล็กพริกแล้วก็มะนาว ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบรสจัดนิดนึง และเมนูของหวานที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือ
ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง พระประแดงอะค่ะมะม่วงจะอร่อย
แล้วก็มันจะมีเอ่อจะมีแหล่งที่เราซื้อมะม่วงที่มันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยดึงขึ้นมาเป็นเมนูของทางร้านแต่จะเสิร์ฟแบบธรรมดาก็อาจจะดูง่ายเกินไป
เราก็เลยอาจจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่มาใส่ดีไซน์เพิ่ม อ๋อ
ก็คือมีการจัดจานตกแต่งที่มันแบบดูน่ารักมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวใบตอง ขอไปชิมก่อน ค่ะค่ะ
จะเริ่มอย่างแรกมาห่อเพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่เคยทาน
เมนูนี้อร่อยมากคุณผู้ชมอยากจะให้ลองทานเพราะว่าเป็นคนไทยแต่กำเนิดยังไม่เคยทานเลย
เกิดมาจนโตขนาดนี้แล้วส่วนเมนูนี้ก็คือยำแตงโม
ปกติเราทานแตงโมเราก็จะรู้สึกว่ามันได้ความหวานหวานฉ่ำ
แต่ว่าพอเราทานในรูปแบบของสลัดมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานหวาน
อันนี้ก็อร่อยค่ะทานแล้วสดชื่น แบบรู้สึกว่าเฟรชขึ้นแล้วก็
ถ้าเกิดมาในช่วงร้อนๆอย่างเงี้ยน่าจะถูกอกถูกใจ แล้วก็ ไม่ อ้วน ค่ะ ใช่ น้ำปั่นสักแก้วกับสลัด แตงโมนี่ ก็อยู่ เลย
เอาอยู่ค่ะเมนูนี้ไม่อ้วนค่ะถูกใจมากและต่อไปจะชิมเมนูนี้
นั่นก็คือหมูทอดกับปลาเค็มใช่ไหมคะ
เหมือนเราทานปลาเค็มอะแต่ว่ามันมีเนื้อสัมผัสของหมูที่แบบมันมันผสมอยู่ด้วย
อร่อยเด็ดทุกเมนูเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูของหวานกันค่ะ
โอ้โหมาที่นี่ได้ทานครบเลยนะคะโดยเฉพาะอาหารไทยรสเด็ดอร่อยอร่อยแบบนี้
แนะนำว่าถึงแม้ว่าไม่ได้มาพักก็สามารถเดินทางมา
ทานอาหารที่ ร้านอาหารตรงนี้ ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ได้ ค่ะ

คุณผู้ชมคะฝั่งนู้นนะคะคือกรุงเทพมหานครที่มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เพียงแค่เราเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา ห้า นาที เราก็จะได้เจอกับอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบนี้
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะหาที่พักแบบใกล้กรุงเทพนะคะ
บางกอกทรีเฮาส์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ใบตองอยากจะแนะนำให้แวะเวียนกันมา
แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าความสุขนั้นมันหาได้ไม่ยากเลยค่ะใกล้ๆตัวนี่เอง
การที่จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ได้ สิ่งสำคัญเลยก็คือความร่วมมือ
รวมใจกันของคนในชุมชน รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆของคุ้งบางกระเจ้าแห่งนี้
คือแบบอย่างที่ดีที่ชุมชนต่างๆทั่วประเทศควรจะนำเอาไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง
ซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่าถ้าทุกพื้นที่ในประเทศไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เราจะมีโอเอซิสแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ทั่วประเทศอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้
ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป